มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยปรากฏว่าไม่ทันได้ระวัง
รถสิบแปดล้อวิ่งมาทางตรง
แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไปดูครับ

เนี่ยผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอย
โอ้โหแล้วพุ่งชนแบบเต็มแรงเลยอะพี่คิง

แล้วก็คือมอเตอร์ไซค์แบบยับเยินหน้าดูเลยแบบนี้
ใช่ครับสภาพรถมอเตอร์ไซค์นี่คือเละเลย

เดือนเมษาประมาณตีหนึ่งสี่สิบสี่นาทีครับ

โอ้โหยักษ์เขาขับผ่านมาไง

วิ่งทางตรงมาจากนครนายกมุ่งหน้าอำเภอวิหารแดง

แล้วมอเตอร์ไซค์ก็พุ่งไปชนลูกพ่วง

แล้วปรากฏว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์นอนแน่นิ่ง

ท่อไอเสียขาดออกมาแบบนี้เลยครับ

คนขับรถพ่วงแทนที่จะหยุดให้ความช่วยเหลือ

พิกัดจุดเกิดเหตุถนนสายสุวรรณสอนครับ
หน้าตลาดบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก

ปฏิหารก็คือว่าผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อไม่ตายนะ

รอดตายครับแต่อาการก็สาหัสครับ
นายวิทยาอายุ สี่สิบสาม ปีครับ
ขึ้นรถฉุกเฉินไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย

และนอกจากนี้สภาพเนี่ยครับชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์
กระเด็นกระดอนขาดกระจุยกระจายครับ

คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อคู่กรณี

ตำรวจจะเร่งตามตัวมาสอบปากคำต่อไปนะฮะ

แต่สันนิษฐานว่ามอเตอร์ไซค์คือออกมาจากซอยค่ะ

แล้วก็รถพ่วงก็วิ่งมาทางตรงด้วย
ระมัดระวังด้วยนะครับช่วงนี้นะ อืม อะไปดูอีก